มาดูกันต่อกับคุณก๊อฟพิชยานะคะกับคุณโฟ
ทำรายการ ยูทูป ด้วยกันจนสนิทสนมกลมเกลียวจนหลายคนเชียร์ให้เป็นแฟนที่สำ
คู่นี้เอาจริงมันมีกลิ่นความรักออกมานะในรายการ
ถึงจะดูแบบสนิทสนมพูดจาหยาบคายแซวกันแรงอย่างนี้
แต่มันรู้สึกได้ว่าเกินเฟรนโซนไหมพี่แจ๊ค
ใช่ก็ต้องไปถามค่ะเพราะว่าโฟมีแฟนแล้วไทม์ไทย
แล้วก๊อฟก็มีแฟนใหม่ด้วยงานนี้ก๊อฟต้องเคลียร์ค่ะ
ว่าแฟนว่ายังไงบ้างจัดไปเลยค่ะ
การที่แบบเป็นเพื่อนกันมันดีกว่ามันสนุกกว่า
เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนเราแบบนั้นเลย
มันเหมือนแบบคือก็มองเหมือนโฟเป็นเพื่อนผู้ชายอะ

ของเราก็โอเคครับก็ดีอยู่ครับ
ก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้

ก็จะต้องมานั่งแบบ หวือหวาหรือแบบว่าว้าวอะไรให้มันดูแบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นด้วยเราโตขึ้นด้วยมั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้เราก็มีความสุขนะไม่ได้อึดอัดอะไรนะครับคือเขาเฉยๆมากครับไม่กังวลเลยเขา